ปกติเรารู้กันว่าจะข้ามถนนต้องไปข้ามที่
ทางม้าลาย ถูกต้อง เขาบอกว่าปลอดภัยที่สุด
แต่บางทีมันไม่ปลอดภัยที่สุดนะคุณนะคิดดีนะ
ทำไมอะ ไปดูคลิปค่ะ
เฮ้ยขออนุญาตร้องเฮ้ยเลยค่ะ โอ้ โห เนี่ยค่ะ ดูอีก สักครั้งค่ะ
รถทุกคันเขาเห็นทางม้าลายและเห็นคนเริ่มจะข้าม
เห็นไหมคะทุกทุกคันจอดจอดจอดหมดเลยอ่า
ดูผู้หญิงเสื้อแดงนี้นะคะวิ่งข้ามถนนแล้วเนี่ยค่ะ
ตกใจตรงที่ว่ารถคันนั้นบีบแตร่ไล่คนทั้งข้ามทางม้าลายเหรอคะ
หรือบีบแต่เพราะความตกใจหรือยังไง ไม่คือคุณ
คุณสอบใบขับขี่หรือเปล่ามันมีข้อสอบใบขับขี่นะ
ว่าเจอทางม้าลายให้ทำยังไงอะเออชะลอก่อนชะลอ
หรือหยุดไปเลยถ้ามีคนข้ามไง โอ้คุณนี่เขาโดนชนกระเด็นแบบตัวลอยเลยอะ
เนี่ยค่ะเจ้าของเอ่อกล้องหน้ารถที่เขาอยู่ในเหตุการณ์เนี่ย
เขาก็เลยเอาคลิปจากกล้องหน้ารถเขามาโพสต์ไว้และมีคนแชร์ต่อก็คือ
เพจตะกรวดขับรถค่ะ อ้าว ชาวเน็ต ไม่ได้สิคะ ตะกรวดขับรถได้ด้วยเหรอคะ
เอาชาวเน็ตทุกคนเห็นแล้วก็ตำหนิคนขับแล้วค่ะว่าเอาผิดเต็มนะ
ทางม้าลายนะนั่นน่ะเห็นแล้วต้องหยุดนะ
ถ้าไม่หยุดผิดกฎหมายแน่นอนค่ะ อ้าวเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ
เราข้ามเราก็ต้องระมัดระวังเพิ่มเติมไปด้วยอีกนิดหนึ่งนะคะ
ข้ามไปแล้วก็ต้องดูให้มั่นใจว่าเลนขวาสุดน่ะเขาหยุดหรือเปล่า อืมใช่ค่ะ